ส่วนความคืบหน้าพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะวันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเพื่อเตรียมพิธีบวงสรวงตัดไม้จันหอมเพื่อใช้ในพระราชพิธีค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมการทำพิธีบวงสรวงตัดไม้จันหอมสำหรับใช้ในพระราชพิธีพระบรมศพว่า
ขณะนี้ได้ลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
เพื่อเร่งปรับพื้นที่บริเวณโดยรอบต้นจันหอมต้นที่ สิบห้า
เพื่อใช้เป็นมณฑลพิธีบวงสวงและตัดไม้จันหอม
ซึ่งจุดด้านหน้าพื้นที่ราบจะมีการตั้งโต๊ะเครื่องบวงสวง
ตลอดจนเครื่องสังเวยต่าง
รวมทั้งทำบันไดไม้ชั่วคราวขึ้นไปยังต้นจันหอมต้นที่ สิบห้า
เพื่อหลังน้ำเทพมนต์เจิมบริเวณต้นจันหอม
และลงขวานทองที่ต้นจันหอมต้นที่สิบห้าเป็นปฐมฤกษ์
ไม้จันหอมนะคะถือว่าเป็นไม้ที่มีค่าหายากชนิดหนึ่งค่ะ
จัดเป็นไม้มงคลชั้นสูงที่ใช้ในพระราชประเพณี
ตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
โดยเฉพาะพระราชประเพณีเกี่ยวกับพระบรมศพ
โดยมีการนำไม้จันหอมที่ยืนต้นตายเองตามธรรมชาติ

และใช้ทำฟืนหรือว่าดอกไม้จันทร์

โดยไม้จันหอมเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่
ที่เนื้อไม้แข็งละเอียดกะพี้สีน้ำตาลอ่อน
นิยมใช้สร้างบ้านหรือตำหนักของเจ้านายสมัยก่อน
เนื้อไม้มีกลิ่นหอมสามารถที่จะนำมากลั่นเป็นน้ำหอม

ตลอดจนเป็นยาสมุนไพรได้อีกด้วยนะคะ
ข้อมูลจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีระบุนะคะว่า
จันหอมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่
สูงประมาณ สามสิบ เมตร
พบขึ้นกระจายอยู่ห่างกันตามป่าดงดิบและป่าเบนจพันธุ์
ยกเว้นพื้นที่ป่าทางภาคเหนือ
ส่วนใหญ่จะพบบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีกลุ่มป่าตะวันตก
ตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีจนถึงประจวบคีรีขัน
โดยขึ้นหนาแน่นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน
และเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าแม่น้ำพาชี
ซึ่งแต่ละแหล่งนะคะเป็นแหล่งอนุรักษ์สายพันธุ์ตามธรรมชาติของไม้จันหอม
โดยพบเป็นหมู่ไม้ขนาดใหญ่ค่ะ